ด้านหลังของเราสิคะโอ้โหนี่อะไรเนี่ย
คุณผู้ชมมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นผู้ชายคนนี้เขาคลั่ง
เขาจะไปข่มขืนย่ากับป้าแล้วมาอ้างตัวด้วยนะว่าตัวเองเป็นตีใหญ่
ข้าคือตีใหญ่เนี่ยไปบุกมุ้งป้าแล้วก็ย่าเนี่ยนะคะ
ท้ายที่สุดเสียชีวิตเอามันเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูหน่อยค่ะเพราะว่ากลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ตอนประมาณห้าทุ่มที่บ้านในซอยเพชรหึงสิบสองที่พระประแดงของสมุทรปราการเนี่ยแหละค่ะ
ตอนเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเข้าไปตรวจสอบอันนี้คือหลังจากเกิดเหตุการณ์ทุกอย่างคลี่คลายแล้วนะ
ปรากฏว่าคนที่อ้างตัวว่าเป็นตีใหญ่คนที่เป็นหลานก็คือนายณัฐวุฒิเนี่ยแหละ
อายุสามสิบสามปีเสียชีวิตอยู่ตรงชั้นล่างแล้วไปตรวจสอบสภาพศพนะ
มีร่องรอยเหมือนกับโดนเชือกรัดนะคะ

ที่บ้านเนี่ยนะมีร่องรอยการต่อสู้มีคราบเลือดเนี่ย
กระจายเต็มพื้นบ้านทั้งที่โซฟาทั้งที่ที่นอน

ดูสิก็ต้องสอบถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์เบื้องต้นนี่แหละค่ะ
ว่าตัวของนายนัทธวุฒิเนี่ยเขาเป็นอะไร
ก็รู้ว่านายนัทธวุฒิเนี่ยนะคะคุ้มคลั่ง
เขาจะทำร้ายร่างกายแล้วก็จะข่มขืนป้ากับย่าตัวเอง

ส่วนคุณย่าล่ะคุณย่าอายุเยอะแล้วนะคุณทัศนัยคุณผู้ชม
ปีย่านอนอยู่ในมุ้ง
แล้วพอหลานเข้ามาจะมาข่มขืนย่าต่อสู้ย่าขัดขืน
หลานมีมีดอยู่ในมือกระหน่ำแทงย่าจนย่าเจ็บ
ชาวบ้านได้ยินเสียงย่าร้อง
ญาติญาติได้ยินมาช่วยกันจับตัวนายนัทธวุฒิมัดมือมัดเท้าไว้
แล้วจังหวะที่จับตัวเขามัดมือมัดเท้าเนี่ย
เขาช็อกเขาหมดสติไปเลย
แล้วพอไปดูอีกทีนึงคือเสียชีวิตไปแล้วอะค่ะ
ทีนี้ไปคุยกับคุณป้าหน่อย
คุณป้าคือคุณป้าวันเพ็ญป้าบอกว่าป้านอนอยู่ในมุ้งนะ

แล้วตอนนั้นน่ะหลานเข้ามาถึงนะ
เปิดมุ้งมาลากป้าออกไปจะข่มขืน
ป้าก็สะบัดมือสิเพราะป้าก็อยู่กับแฟนอะ
แล้วก็หนีหนีจะไปนอนกับแม่ที่บ้านอีกหลังนึง

มีตัวอะไรอยู่บนหลังคาข้างบนมันคึกคักคึกคัก
ปรากฏว่าไม่ใช่สัตว์ค่ะคุณผู้ชม
แต่เป็นหลานชายนี่แหละโผล่ออกมาใส่แว่นดำลงมาในบ้าน
แล้วก็บอกว่านี่ตีใหญ่มาแล้ว
ถือมีดมาแล้วก็เข้าไปหาย่าเลยค่ะ

แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวใครเข้ามาเดี๋ยวจะฆ่าเลย

เหลือมีดเล่มนี้คุณผู้ชมที่เขาถือเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย

ขืนย่าแล้วย่าไม่ยอมเอาก็โดนมีดของนายณัฐวุฒิแทงแทงแทง ฟังเสียงป้าหน่อยค่ะ

เอามีดจี้แม่เขาบอกว่าถ้าใครเข้ามา

ไอ้นี่ก็นึกว่าวิญญาณตีใหญ่เข้า

ว่าตัวเงินตัวทองมันกุกกักกุกกักอยู่ข้างบน
เป็นหลานใส่แว่นดำทำเป็นตีใหญ่แบบนี้นะคะ
ทีนี้ไปคุยกับน้องของคุณย่าหน่อยค่ะก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นน่ะ
มาถึงเห็นว่าชาวบ้านจับล็อกตัวหลานเอาไว้แล้ว
สภาพนะสภาพย่าของคนก่อเหตุนี่คือเลือดเต็มหน้าเต็มขา
คุณผู้ชม บริเวณหน้าอกเหมือนมีรอยมีรอยกัดด้วยค่ะ
แล้วก็โดนมีดเนี่ยแทงที่อวัยวะเพศโอ้โห
แล้วพอย่าบอกว่าหลานจะข่มขืนเนี่ยอืม
ทางตัวน้องชายของคุณย่านี่ก็รับไม่ได้เลยนะคะแล้วที่หลานเสียชีวิตอะ
อาจจะเป็นเพราะฤทธิยาหรือเปล่าตอนแรกหลานยังพูดได้ปกติเลยนะ
ก็ยังโวยวายอยู่แต่พอโดนจับโดนล็อกตัวแล้วก็เอาเชือกมามัดมือมัดเท้าเนี่ย
คือเขาก็นิ่งไป ทีนี้พ่อของนาย ณัฐวุฒิผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
บอกว่าผมมาอยู่บ้านอีกหลังนึงตอนผมมาถึงเนี่ยนะ
ผมเห็นว่าลูกผมกำลังขึ้นคร่อมย่าแล้วก็ถือมีดอยู่แล้ว
และที่ลูกผมเสียชีวิตน่าจะมาจากอาการชักเกร็ง
เพราะว่าตอนที่โดนล็อกตัวเขาตัวสั่นเลยนะเขากัดฟัน
แล้วก็ที่ตาเนี่ยคือเขียวเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม
พ่อนี่แหละเป็นคนตบตบให้ลูกได้สติ
ตบให้ลูกหยุดอลวาด แล้วก็บอกด้วยค่ะว่าลูกพ่อเนี่ย
จิตเวทมาสิบกว่าปีก่อนจะมาเป็นทหารแล้วก็ยังรักษา อาการ อยู่ยายใช่ไหม
ทีนี้ค่ะอาการที่มันกำเริบขึ้นเนี่ย
ส่วนหนึ่งน่าจะมาจากไม่ได้กินยาต่อเนื่อง แล้วอีกส่วนหนึ่งน่ะน่า
มาจากการเสพยาเสพติดด้วยก่อนหน้านี้นะ
พ่อบอกลูกคุ้มคลั่งประจำเลยเคยเตะคุณย่าจนซี่โครงหัก
มีลูกห้าคนก็จริงค่ะแต่คนนี้เกเรที่สุด
พ่อก็เสียใจเหมือนกันนะพ่อก็ผิดหวังในตัวลูกเหมือนกัน

พอผมเข้ามาเขาเอามีดคล่อมอยู่แล้ว มีดคล่อมอยู่แล้ว

ย่าถอดเสื้อผ้าหมด แต่เสื้อผ้าตัวคนนี้ไม่ถอด

แล้วไอ้ตัวไอ้นี่ค่อมอยู่

เขาเหมือนคนข่มขืนแต่ถือมีดอยู่อย่างนี้น่าจะชักเกร็ง อ๋อ
ช่วงช่วงช่วงช่วงข้างอารวาสนะ

อยู่นี่แล้วเนี่ยกัดฟันก็ก็

เราพ่อคือตบให้หยุด

ผมไม่เสียใจเลยเพราะเคยบอกว่ามีลูกลูกห้าคนไม่มีคนนี้คนเดียวโอเค
มีลูกหมดห้าคนมีมีคนนี้อย่างเดียวที่ที่ที่ บ้า อืมคนอื่นเขามีครอบครัวมีอะไรหมด เนี่ยค่ะทีนี้ศพผู้ตายเนี่ย
ก็ต้องส่งไปชนะสูตรต่อไปเนี่ยนะคะ แล้วก็ให้ญาตินำกลับไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปค่ะ ครับ